คุณผู้ชมแต่ว่าข่าวนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เชียงใหม่นะคะ
นำโดยพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันทศิลป์ผู้การเชียงใหม่
ไปบุกจับค่ะบ่อนพนันออนไลน์
แล้วแสบมากนะสำหรับแก๊งนี้นะคะ
คือเป็นตึกสามชั้นตรงนี้คุณเห็นไหม
ด้านล่างเนี่ยสอนดำน้ำ
ด้านหน้าเปิดเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำจ้า
แต่ชั้นสองชั้นสามเปิดเป็นอะไร

ด้านหน้าเปิดเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำฟรีนะคะ

ตำรวจไปตรวจค้นบริเวณชั้นสองนะ

แยกเป็นชายห้ารายหญิงห้าราย
กำลังนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์
นี่ไงโน้ตบุ๊ก

ของกลางชายห้ารายหญิงห้าราย

พบว่าเป็นห้องที่แก๊งเหล่านี้
เขาใช้ไลฟ์สดในการชักชวนให้ลูกค้า

บาคาร่าพนันบอล

แล้วก็ยังมีสมุดบัญชีธนาคาร

หลักฐานมัดตัวแน่นแบบนี้นะคะไม่รอดค่ะ
ตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินนะคะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
จับกลุ่มเนี่ยท่านได้รับการร้องเรียนมาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยลักลอบเปิดรับแทงพนันออนไลน์รูปแบบต่างๆผ่านเว็บไซต์เพราะฉะนั้นตำรวจ
ไปขอสารอนุมัติออกหมายค้นหมายจับต่างๆนะคะไปตรวจค้นจนสามารถจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาพร้อมกับยึดของกลาง

รับค่าแรงวันละสามร้อยบาทไม่ได้มีส่วนร่วมกับขบวนการพนันออนไลน์
คือปฏิเสธไกลนั่นแหละก๊อฟบอกว่ามารับจ้างเฉย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันออนไลน์นะคะ
ส่วนนายทุนเป็นคนไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่ก็เป็นผลงานแล้วก็ฝีมือของตำรวจเชียงใหม่นะครับ
มุมหนึ่งปรับปรามเรื่องของบ่อนพนันออนไลน์

เอาจริงพนักงานที่นั่งทำเนี่ยใส่แมสกันหรือเปล่า
อาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้ด้วยนะฮะสำหรับโรคโควิดนะ